คุณผู้ชมนะคะมาติดตามความคืบหน้าคดี
เขาบอกว่าเกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบตุลาคมที่ผ่านมาที่จังหวัดกระบี่นะคะ
คนร้ายค่ะลากผู้หญิงคนหนึ่งไปในสวนปาม
จะไปข่มขืนเขาแต่ผู้หญิงคนนี้เขาต่อสู้ค่ะ
เอาเข่าเอาเข่าอัดเข้าไปที่กล่องดวงใจของคนร้าย
เจ็บจุกแล้วก็หนีไป
แต่ความผิดมันเกิดขึ้นแล้วนะคะตำรวจไปติดตามจับกลุ่มตัวไว้ได้
ผู้ชายคนนี้ค่ะถูกตำรวจสพอ่าวลึกควบคุมตัวนะคะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายนันทชัยบุญรักษ์หรือว่าลุกอายุยี่สิบเก้าปี
ควบคุมตัวได้ก็เอาไปทำแผนค่ะประกอบคำรับสารภาพ
หลังจากที่ในลุฟไปก่อเหตุคมขืนนางสาวนุษย์นามสมมุติอายุ ยี่สิบสาม ปี
ในสวนปาล์มน้ำมันพื้นที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
ช่วงนั้นผู้เสียหายขัดขืนแล้วก็หลบหนีมาได้นะคะ
จากการที่พาไปชี้จุดทำแผนเนี่ย
ชาวบ้านเขาก็ไปยืนรอมุงดูการทำแผนแล้วก็ตะโกนด่าทอด้วยความโกรธแค้น
จากการสอบสวนทราบว่าวันเกิดเหตุนางสาวนุษย์ผู้เสียหายเข้าไปเก็บเห็ด
เป็นเห็ดจูนนะในสวนปาล์มน้ำมันไปคนเดียว
แล้วก็ไปเจอกับผู้ต้องหาในสวนปาม
เขาก็ถามว่ามาเก็บเห็ดเหรอผู้เสียหายไม่พูดด้วย
แล้วก็เดินเก็บเห็ดต่อไปจนเสร็จ
แต่ขณะที่กำลังจะเดินทางกลับไปที่รถจักรยานยนต์เพื่อที่จะขี่กลับบ้าน
จู่ผู้ต้องหาเดินเข้ามาข้างหลังค่ะ
ใช้มือล็อกคอต่อยท้องไปสองสามครั้งแล้วก็ตบไปที่ใบหน้า
ผู้เสียหายล้มลงหลังจากนั้นฉีกเสื้อผ้าผู้เสียหายจนขาด
หวังจะข่มขืนแต่ว่าผู้เสียหายยกมือไหว้ร้องขอชีวิต

พอตั้งตัวได้ รีบวิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือ

หลังจากเกิดเหตุตำรวจสภอ่าวลึก

จับกลุ่มได้ห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ผู้ต้องหารับสารภาพว่าวันเกิดเหตุ

หลังจากที่นักข่าวไปถามเขาก็

เพราะว่าเขาเคยต้องโทษจำคุกในคดี
ข่มขืนและฆ่าปาดคอญาติตัวเองมาแล้ว

หมู่ที่สามตำบลเขาใหญ่อำเภออ่าวลึก
เมื่อสิบสี่ปีที่แล้วนะคะ
ครั้งนี้เป็นการก่อเหตุซ้ำ
แต่ว่าไม่รอดตำรวจจับคุมตัวไว้ได้

ควบคุมตัวไปส่งฝักขังที่ศาลกระบี่
แล้วก็เตรียมรวบรวมสำนวนส่งอายการสั่งฟ้อง

อ่าวลึกเป็นการขอบคุณที่สามารถจับกุมตัวคนร้ายไว้ได้ค่ะ